งานโชว์ตัวต่างของศิลปินเนี่ยถือว่าเป็นปีทองเพราะว่าออกงานกันเยอะเลย
พลัดตกเวทีของนัก ร้องแล้วก็ ศิลปิน นั่นเองนะคะ มีหลายครั้งมาก นะ
ย้อนไปปีหกศูนย์ก็หลายคนอยู่เหมือนกัน
ปีหกหนึ่งเนี่ยก็มีมาให้ได้เห็นกันเรื่อยนะคะอย่างล่าสุดค่ะ
ป๊าดเขาให้ หมุนตัวแล้วตกเวที
ด้วยความว่าเพลงกำลังได้จังหวะพอดีนะคะ
แล้วก็ร่วงตกเวทีไปอันนี้เป็นภาพที่นั่น
ปรับเขาให้อันนี้ไม่ใช่ภาพตลกนะคุณผู้ชม
แต่ว่า ก็เป็น อุบัติเหตุที่ตกจริงนั่นเองค่ะตกจริง
กำลังร้องเพลงไม่ได้เพลงเร็วนะคุณทำได้เพียงเพลงช้าด้วยเออ
แล้วก็มีจังหวะหมุนตัวตามอารมณ์เพลงแล้วก็ลนตุ๊บลงหน้าเวทีนี่แหละค่ะ
คนที่ตกเนี่ยพี่แหลมจริงค่ะแล้วก็ตอนที่ตกเนี่ยอยู่ที่คอนเสิร์ตที่สนามฟุตบอล
โล่งใจไปนะคะฟกช้ำนิดหน่อยแฟนคลับสบายใจได้หายห่วงนั่นเองค่ะ
ปีหกศูนย์นะคุณมีคนตกมีพี่สแตมเจ๋งบิ๊กแอดพี่ดี้นิติพงษ์รุ่นใหญ่ก็ยังตกมาแล้วด้วยนะคะ
ก็ต้อง ระวัง กันนิดนึงละกันนะคะเป็นห่วงศิลปินทุกคนเลยนะคะพากันตกกันใหญ่
แต่บรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เป็นห่วงมากกว่าไง บางคนอยู่ในเหตุการณ์หรือบางคนได้ติดตามข่าวออนไลน์ตกใจว่าศิลปินในดวงใจเนี่ยเป็นอะไรหรือ เปล่า ใช่ ตกใจนะคือเวที เนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมดูนะความสูงเท่ากับคนหนึ่งคนเพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนเนี่ยก็สูงอยู่ประมาณเมตรกว่า
คือสูงมากถ้าตกไปขนาดนี้ต้องระมัดระวังเลยนะ
อย่าให้ถึงขั้นที่ว่าคราวหน้าต้องกั้นรั้ว
ไม่ไหวนะ จะได้ ใกล้ ชิดกันน้อยลง ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ ได้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์ค่ะ